แต่เช้าแบบนี้พาคุณผู้ชมไปทานอาหารเช้าที่หลายคนชอบกินอย่างเมนูหมูปิ้ง
เพราะร้านนี้เป็นหมูปิ้งระดับตำนานขายมากว่าสี่สิบปี
สี่สิบปีใช่แล้วจ้าแล้วคุณรู้ไหมร้านนี้คือเขาขายอยู่ที่แถวฝั่งทนนี่เอง
ฝั่งทนเหรอ อ่าน่ากินมากคุณผู้ชมหมูปิ้งหอมกรุ่นทะลุออกมาจากแมสทะลุหน้าจอโทรทัศน์ทะลุมิติทะลุออกมาเลย
หอมเวอร์อะไรขนาดนั้น คุณเชื่อไหมถ้าคุณไปแถวนั้นคุณจะต้องได้กลิ่น
ร้านหมูปิ้งนี้มีชื่อว่านวลหมูปิ้ง

ฉันว่าหลายคนรู้จักเพราะร้านนี้ตั้งอยู่ข้างโรงเรียนซังตะครูสศึกษาอรุณอมรินทร์ซอยสี่
ตรงข้ามเจดีวัดประยูนฝั่งทนกรุงเทพเนี่ยคุณ
คุณเคยไปไหมแถวนั้นอะ
ไม่ฝั่งทนฝั่งทนไม่เคยไปจริงแต่แต่ไม่รู้เหมือนกันนะ

แต่ถ้ามีโอกาสนะให้ไปกินหมูปิ้ง

ยึดอาชีพนี้มานานแล้วขายหมูปิ้งมาเนี่ยสี่สิบ
ปีแล้วนะขายตั้งแต่กิโลกรัมละยี่สิบสองบาท

สิบสองอะจนตอนนี้หมูทะลุไปเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว ร้อยสองร้อยแล้ว

กว่าจะเป็นร้านหมูปิ้งขวัญใจเด็กแบบหน้าโรงเรียนอย่างนี้คุณ

เขาบอกว่าเขาก็ลองผิดลองถูก
ทำสูตรกันไปหูสูตรเขานี่ทำคิดนานนะคุณนะ
คิดมาเรื่อยค่ะกว่าจะได้เนี่ย
คิดตั้งแต่สองคูณสองจนถึงสิบสองคูณสิบสอง

ค่อยคิดไปไงเราก็ได้สูตรหมูปิ้งที่มันลงตัว
แล้วก็เข้าปากถูกปากลูกค้า

เนื้อหมูสดทางร้านเขาจะใช้ส่วนหมูสันนอกคุณ
สันนอกเนี่ยมันจะมีมันแทรกนิดหน่อย

แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวที่ส่งมาจากอำภาวา
รสชาติเป็นรสชาติแบบดั้งเดิมเลย

ก็เลยทำให้หวนคิดถึงหมูปิ้ง

เจ้าของร้านถึงกับเลิกขายพัก
ขายหมูปิ้งไปชั่วคราวนะคุณ

เขาไม่อยากผลักภาระให้ผู้บริโภค
แต่ยังไงลูกค้าก็เรียกร้องให้กลับมาขาย

ขึ้นราคาก็ได้อยากกิน
เขาก็เลยต้องกลับมาขายอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าจากปกติเขาจะขายไม้ละสิบบาท

ก็ขอขึ้นเป็นราคาไม้ละสิบสามบาท
หรือสองไม้ยี่สิบห้าบาท

คุณก็คุณบอกว่ายังไงก็ต้องสั่งเกินหนึ่งไม้อยู่แล้วอะ
ถุงสามถุงสี่ถุง เพราะดิฉันคิดถุง เออ เอ้ย มีไหมอะไรอย่างเงี้ย มีไหม
เจ็ดโมงถึงเที่ยงปิดวันอังคาร
อย่าให้เห็นว่าไปแถวอรุณอมรินทร์ ไม่ไปไม่ไป อยู่แถวนี้แหละ แต่ฝั่งไหนเราก็รักเราก็ชอบหมดแหละเนาะใช่ไหมแต่เรารักที่นี่เท่านั้นเอง ต้องลอง เออ Delivery ก็ได้ งั้น